ส่วนถ้าหากพูดถึงเรื่องของความอร่อยมาพึ่งร้านนี้
โดยเฉพาะใครที่ชอบกินกุยช่ายนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านเด็ดของสามชุกตลาดร้อยปี
ขายมานานเป็นสิบสิบปีคุณผู้ชม
แล้วมันดีมันเด็ดยังไงวันนี้ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
อวดภาพยั่วให้น้ำลายสอกันไปก่อน

แล้วน้ำจิ้มนะบอกทีเด็ดเลย
มาแบบทอดแล้วหรือแบบว่าคุณจะเอาไปทอดเองก็ได้
นี่คือกุ้ยช่ายร้านนายรัฐนะคะ
เป็นกุ้ยช่ายสูตรสามชุบตลาดร้อยปีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ครับ

การันตีความอร่อยแบบไม่จกตากันเลยทีเดียว

แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดทานง่ายไม่เหม็นกลิ่นซีอิ๊วด้วยนะคะ ครับ
แถมการดูแลลูกค้าต้องบอกว่าเป็นเลิศ
ถึงขนาดว่าจัดทำคลิปฮาวทูการทอดกุยช่ายให้เลยทีเดียว
นายรัฐเจ้าของนี่แหละเนี่ยทำคลิปแบบนี้
เผื่อลูกค้าบางคนติดอกติดใจอยากจะซื้อแบบดิบแบบนี้ไปทำเองงานนี้คุณผู้ชมทำคลิปออกมาทำตามได้เรียกว่าเหมือนเป๊ะเหมือนซื้อที่ร้านคุณจะทอดน้ำมันก็ฉ่ำหรือคุณจะไปทอดในหม้อทอดได้
ก็คลีนกินสบายใจ ได้หมดทุกแบบเลยค่ะ ก็ดีเหมือนกัน
เห็นแบบนี้อดใจไม่ไหวใครอยากจะสั่งมาทานบ้าง
ในช่วงที่โควิดแบบนี้สนใจคุณผู้ชมเข้ามาสั่งทางไลน์และเฟซบุ๊คได้
หรือว่าจะเข้าไปแอดไลน์ก็ได้นะคะ
ช่องทางง่ายแล้วเขาจัดส่งให้แหละ

ใช่ใครมีอะไรอยู่ตรงไหน